ทุกผู้ชมครับมีชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งนะครับ
วิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะที่จังหวัดกาลสินนะฮะ
ไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เออเขามาวิ่งออกกำลังกาย ค่ะ
นี่ฮะ คือพวกเจ้าถงเจ้าถิ่นมันมีอย่างนี้ด้วยนะฮะเนี่ย
มันมาจับกลุ่มอยู่แถวสวนสาธารณะเนี่ยเห็นไหม

เออจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็เนี่ยมายืนจับกลุ่มอยู่แถวนี้นะครับ
คนนะครับมามั่วสุมอยู่ในสวนสาธารณะนะครับ
แล้วมีน้องวัยสิบเจ็ดปีคนนึงนะครับเขามาวิ่งออกกำลังกาย
ถูกทำร้ายนะฮะจนบาดเจ็บสาหัสนะครับศีรษะแตก
ดูสิฮะใบหน้าปูดบวมไปหมดคิ้วแตก ขอบตาด้านขวาเย็บไปสี่เข็ม
ท่อน้ำตานี่ฉี่ขาดเลยนะฮะ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบสองมกราคมก็คือเมื่อวานนี้
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับที่กาลสินนะฮะ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเมืองนะฮะ
นี่น้องคนเจ็บนะน้องบอยนะครับอายุสิบเจ็ดปี
วันนี้นี่ฮะมาที่โรงพักนะครับคุณแม่พามา ตาขวาต้องปิดแบบนี้นะครับ
โอ้โห ศีรษะนี่ก็แตกเย็บอีกหลายเข็มเห็นไหม
คุณแม่เปิดบาดแผลของลูกชายให้สื่อมวลชนดู
คุณแม่ชื่อนางสมัยนะครับอายุห้าสิบสองปีนะครับ
แม่พาลูกชายมาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
หลังจากนั้นทางตำรวจก็พาผู้บาดเจ็บไปชี้จุดเกิดเหตุ
ที่สวนสาธารณะกุดน้ำกินในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
เพื่อไปเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
บอยบอกว่าเมื่อคืนนี้มาวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกุฎน้ำกินนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน เห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคน
อยู่แถวสาราในสวนสาธารณะนี่แหละ ซึ่งน้องเขาบอกเขาไม่รู้จักมาก่อนเลย
แต่กลุ่มนี้ผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนเหมือนกับกำลังทะเลาะถกเถียงอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
เขามาวิ่งวิ่งอยู่นี่ฮะนี่กลุ่มพวกนี้อยู่ตรงนี้
น้องบอยบอกพอผมเห็นเขาจับกลุ่มอยู่ตรงนี้เห็นท่าไม่ค่อยดี ก็เลยพยายามถอยห่างออกมา
ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มเดินปรีเข้ามาหาเรื่องมาท้าชกต่อยกับผม
ผมก็ไม่โต้ตอบอะไร ผู้ชายคนนั้น พุ่งมาชกผมที่ใบหน้าหกเจ็ดทีจนล้มลง
แล้วไม่ใช่มือเปล่านะฮะใส่สนับมือด้วย มาต่อยเขา จนเนี่ย ศีรษะก็แตกใบหน้าปูดบวมคิ้วแตกนะครับ
แล้วด้วยแรงชกของสนับมือนะครับทำให้ท่อน้ำตานี่ฉีกขาดเลยนะฮะข้างขวานะครับ
แต่ถ่ายได้แป๊บเดียวกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็ วิ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับมา น้องผู้หญิงสองคนกับผู้ชายหนึ่งคนครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับผมใช่ไหมครับ
เขาน่าจะมีเรื่องอะไรกับผู้ชายกลุ่มนั้นบ้างครับ
มีคนนึงเดินบอกมาว่า
แบบเหมือนคล่องหรืออะไรอย่างนี้ครับ
มีปัญหาเหมือนจะหาเรื่องครับ

เขาบอกว่า ต่อยกันไหมอะไรประมาณโชกกันไหม

แล้วก็ผมผมตอบว่า ไม่ครับไม่ครับพี่
เขาก็ต่อยผมเลยครับ

สำหรับคนไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะฮะ

แต่น้องเข้าไปช่วงนี้ฮะ

ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชายนะครับ
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตยืนยันว่าลูกชายไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร นะก็ขยันตั้งใจเรียนดีอัธยาศัยดี แต่มา
ถูกทำร้ายจากคนไม่รู้จักนะครับ อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ตำรวจสพเมืองกรสินบอกว่ารู้ตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุ

รุ่นเจ้าถิ่นชอบมามั่วสุมอยู่ในสวนสาธารณะนะฮะ
ก็คือที่เกิดเหตุนั่นแหละสวนสาธารณะ
วิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ

นะนี่ฮะก่อเหตุอยู่เป็นประจำ
เดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแสติดตามตัวมาดำเนินคดี
ผมว่าก็ต้องส่งสายตรวจแวะเวียนไปบ่อยหน่อย

หรือสวนสาธารณะทางเทศบาลก็อาจจะต้องหาเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจตาไปเดินดูแลคนที่เขามาออกกำลังกายกันหน่อยก็แล้วกัน